คุณผู้ชมคะเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ชมก็คงจะลุ้นกันนะคะ
สำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็ติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูเลขกันหน่อยนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะเก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด แม่
พูดถึงเยอะก็คือเลขท้ายสองตัวเก้าเจ็ด เราเล่าข่าวไปด้วย เก้าเจ็ดเนี่ยเหรอ
คุณผู้ชมบางคนบอกดูข่าวเราแล้วถูกลอตเตอรี่อะ นี่ผมไม่ได้นึกถึงเลยอะ
ทำไมเราไม่ซื้อคะคุณภาคภูมิคะ ไม่เหมือนคุณระวีการแก้ววิจิตร
เหรอทีมข่าวเราถูกเหรอ โอ้โหคุณระวิการไปทำข่าวนี่

นี่นะคะรางวัลที่ออกงวดนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะเราก็ตามหาคนดวงดีนะคะ

ใช่ค่ะก็เลยไปลงบันทึกประจำวันใช่ไหม
แล้วก็เลยแจกเงินเลยทีนี้ไปดูคลิปกันหน่อย

นางรุ่งทิพย์แสงจันดีอายุห้าสิบสามนะคะชาวจังหวัดมหาสารคามค่ะมีอาชีพขายลอตเตอรี่นะคะแผงอยู่หลังตลาดหนองแคนเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
เขาก็เลยโชว์ให้ดูเลยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งห้าใบลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยสภ.เมืองร้อยเอ็ดนะคะ

ขายไม่ดีเลยเหลือเยอะมาก

เหลือเยอะขนาดนี้เก็บไว้ลุ้นโชคเองก็แล้วกัน

โอ้โหดูซิลงท้ายศูนย์เจ็ดยัง

ก็ลองมาตรวจตรวจดูอ้าวเดี๋ยว
ลองฟังเสียงคนรวยหน่อย ครับ

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

ประมาณนั้นรวมๆกันนะเนาะรวมกันซื้อ แล้วมีใครมา
ขอบคุณมาหาเรามาบอกเราบ้างไหมพี่ พวกแบบว่าโทรมาถามว่าถูกไหมแล้วก็มีทักเฟซมาขอบคุณ อืม

กันทุกคน ซื้อทั้ง ซื้อทั้งซอย

วิจิตรมาด้วยเหรอ นี่ก็ถูกเนี่ย

ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้านฮะ
นี่ฮะซื้อมาจากแม่ค้าที่เป็นญาติกันเอามาขาย
ตอนนั้นกำลังป้อนข้าวคุณแม่อยู่
ก็เลยช่วยกันซื้อนะญาติกันมาขาย

คือทางประธานอบตรัชนีบอกว่า
เชื่อว่าเป็นเพราะว่าผลบุญที่ดูแลคุณแม่อะไรอย่างนี้นะฮะ